แรกที่ต้องมาติดตามกับเรื่องของการเมือง
ท่านพลเอกประวิทย์ก็ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม

ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงก็เห็นว่าตอนนี้บ้านเมืองก็ไม่มีปัจจัยอะไร
จะนำไปสู่การเลื่อนการเลือกตั้ง
ติดตามบริการทั้งหมดได้กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา

ยังมีการถามถึงความชัดเจนในกรอบเวลาของการกำหนดวันเลือกตั้งนะคะ

คณะกรรมการการเลือกตั้งออกมาระบุว่า
วันเลือกตั้งอาจจะไม่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
เช้านี้ทั้งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณแล้วก็นายวิสุนุเครืองาม
ก็ได้มีการชี้แจงความชัดเจนเรื่องนี้กับสื่อมวลชนด้วยค่ะ
โดยนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่า
การแบ่งเขตเลือกตั้งไม่มีผลกระทบอะไรกับวันเลือกตั้งค่ะ
เพราะการแบ่งเขตเลือกตั้งสามารถทำได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้
ส่วนการประกาศปฏิทินของรัฐบาลที่นำไปสู่การเลือกตั้งนั้น
ก็ยอมรับว่ารัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องประกาศออกมาค่ะ
และจะมีโอกาสให้มีการเลื่อนเลือกตั้งหรือไม่นั้น
ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปฟังเสียงของนายวิษณุชี้แจงเรื่องนี้กันค่ะ
การแบ่งเขตมันไม่มีผลกระทบอะไรหรอก
เพราะการแบ่งเขตมันจะแบ่งไปได้ เรื่อย
จนกว่าจะถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม

อาจารย์คะคนที่จะยืนยันว่าการเลือกตั้งจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนี่คือ รัฐบาล กกต.
เป็นคนกำหนดวันตามพระราชบัญญัติ
แต่ว่ากรกตนั้นเขาก็ต้องหารือกับหลายฝ่าย
เพื่อให้เกิดความชัดเจน

แต่ว่าเราเห็นความจำเป็นที่จะต้องประกาศ
ถ้าเรารู้อยู่แต่ต้นว่าเฮ้ยมันต้องเลื่อนแน่
ด้านพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ที่วันนี้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็กล่าวก่อนการขึ้นประชุมคสช.แล้วก็ประชุมครม.นะคะ
โดยปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพลของนายทักษิณชินวัฒน์
ที่ระบุว่าพักเพื่อไทยและพักสาขาจะได้ที่นั่งสสถึงสองร้อยเก้าสิบคนค่ะ
ส่วนจะมีการเลื่อนเลือกตั้งหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรเห็นว่าเป็นสิทธิ์ขาดของกกตที่จะยืนยันในเรื่องนี้นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะก็ไม่มีสถานการณ์บ้านเมืองที่จะเป็นเหตุให้มีการเลื่อนเลือกตั้งค่ะ
ผลเอกประวิทย์ยังกล่าวถึงกระแสข่าวที่ร้อยตำรวจเอกสงกรานเตชะนรงค์นะคะ
เตรียมจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักไทยรักษาชาติ
บอกว่านายสงกรานสามารถลงเล่นการเมืองได้ค่ะ

และหากไม่ได้เป็นสอสอหลังการเลือกตั้ง
ก็สามารถทำเรื่องขอกลับมาเป็นข้าราชการได้
เพราะกฎหมายมีการระบุไว้ค่ะ
ไปฟังเสียงของพลเอกประวิตรชี้แจงเรื่องทั้งหมดนี้กันค่ะ ไม่รู้จักเขาเนี่ย เออไม่รู้จัก เห็นเห็นท่านลองดูตำรวจอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือการเป็นตำรวจ ถ้าจะมาลงพรรคการเมืองจะต้องลา ไม่ได้สอบตกสอบสสตกแล้วกลับเข้าไปรับราชการตำรวจใหม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อถ้า ก็ต้องลาออกเลยดิ ก็คงกลับกลับได้มั้ง ถ้าเขาทำใบใบลาลาออกแล้ว
สำหรับวาระที่จะพิจารณาที่สำคัญในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ

ก็มีการเสนอร่างพระราชมัญญัติยาเสพติดให้โทษ
เพื่อลดล็อก กัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภทห้าค่ะ
และนำมาศึกษาวิจัยเป็นประโยชน์ทางการ

ซึ่งหากที่ประชุมคอรมอลได้เห็นชอบวันนี้นะคะ
ก็จะส่งร่างทั้งหมดไปเข้าสู่การพิจารณาของสนชต่อไปค่ะ
ค่ะนอกจากพิจารณาวาระที่สำคัญเรื่องกัญชาแล้วนะคะ
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่นั่งหัวโต๊ะกำกับโดยพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะคะ
ก็มีการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง
เฉพาะช่วงเวลาหลังจากนี้ไปนะคะ
พักการเมืองแต่ละพักเริ่มที่จะขยับเคลื่อนไหวกิจกรรมแล้วนะคะ
ก็จะมีการตระเตรียมกำลังเพื่อดูแลความสงบความเรียบร้อยค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

ก็ไม่อยากให้พูดถึงวันในการเลื่อนการเลือกตั้ง
อยากให้พูดดีกว่าว่าเราจะเลือกตั้งเมื่อไหร่แล้วก็พุ่งไปที่วันนั้นเลยดีกว่า
แน่นอนอยากได้ยินคำว่าแน่นอน
เอาวันนี้เลยแล้วบอกมาเลยไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนแล้วนะ
เพราะประชาชนก็อยากให้การเมืองเดินหน้าไปตามรถแมพแล้วก็มีวันเลือกตั้งสักที
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เลือกตั้งกันมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะหลายคนจับตาดูอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็แหมให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอนก็แล้วกัน